คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องของหญิงไก่กันหน่อยค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้สั่งทีมสืบสวนกองปราบรามให้ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
รื้อคดีเศรษฐีนีที่ได้มีการร่วมทำธุรกิจกับหญิงไก่และเสียชีวิตไปแล้ว
ว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังมีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่า
ด้านรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
คือยังไม่เชื่อซะทั้งหมด ตอนนี้เนี่ยมีการประสานกับกองปราบปรามร่วมกันทำคดีอย่างเต็มที่ค่ะ
หลังจากที่นายสุนทรขันหินหรือไนโก้อดีตคนขับรถของนางมนตายกรัตนการหรือหญิงไก่
เข้าพบพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เพื่อให้ข้อมูลระหว่างทำงานอยู่กับหญิงไก่พร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจเมื่อช่วงเย็นวานนี้
พลตำรวจโทสานิตบอกว่าไนโก้บอกว่าทำงานขับรถให้หญิงไก่ประมาณหนึ่งปีเศษค่ะ
โดยไม่เคยพบพฤติกรรมแอบอ้างที่เข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
เพราะไนโก้เรียกหญิงไก่ว่าคุณนาย ซึ่งตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อไนโก้ทั้งหมดนะคะ
หลายข้อต้องมีการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงและส่งข้อมูลที่พูดคุยไปให้กองบังคับการปราบปรามเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีค่ะ
ด้านพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
บอกว่าไนโก้ยังมีสถานะเพียงพยานเท่านั้นไม่ใช่ผู้ต้องหา
แต่ถ้าภายหลังพบข้อมูลว่าไนโก้มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีทันที
ส่วนผลการสืบสวนเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนางฉวีวรรณตั้งวิริยกุลเศรษฐีนีในจังหวัดอุดรธานีที่หญิงไก่เกี่ยวข้อง
ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่นะคะเพื่อช่วยคลี่คลายคดีปมการเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งช่วงบ่ายวันนี้นายปิติตั้งวิริยกุลอดีตสามีของนางฉวีวรรณที่รับโอนที่ดินในจังหวัดอุดรธานีได้เข้าพบพันตำรวจเอกนิรันดร์ปิตกาศ
ผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบรามเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงและสอบถามความเชื่อมโยงว่านายปิติ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับหญิงไก่และนางชวีวันอย่างไร
ส่วนกรณีที่หญิงไก่ยกตู้เซฟของแม่นางฉวีวรรณ
ที่ภายในมีทองคำน้ำหนักสามสิบบาทไป
ก่อนนำมาคืนโดยภายในเหลือทองคำจริงเพียงแค่ห้าบาท
ส่วนที่เหลือเป็นทองคำปลอม
ล่าสุดพลตำรวจตรีพีรพงษ์วงสมานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
มีคำสั่งให้รื้อคดีนี้ขึ้นมาสอบสวนใหม่นะคะ
แม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมานานกว่า สิบสาม ปีแล้วก็ตาม
แต่จะไม่เป็นปัญหาในการสืบสวนค่ะ